แล้วก็เกิดกับเด็กอีกแล้วนะครับ

แล้วเขาก็ตีสนิทในการที่จะชวนไปทำงานนะครับ
ปรากฏว่าเดินคุยไปคุยมา
หลอกให้เด็กผู้หญิงเข้าห้องน้ำ

ปรากฏว่าตอนนี้มีเด็กสาวที่ตกเป็นเหยื่อของผู้ชายคนนี้แล้ว หก คนนะคุณ
โดยนายพิชยุทธ์เสี่ยงบุญอายุสามสิบสองปี
เป็นพนักงานบริษัทโอเด็กซ์เทรดดิ้งจำกัด
ถูกตำรวจภูทรรัฐนาธิเบสจังหวัดนนทบุรี
จับกลุ่มในข้อหาพรากผู้เยาว์นะครับ
อายุ สิบสี่ ปีนักเรียนชั้นมสอง

ว่าเมื่อวันที่เก้าตุลาคมที่ผ่านมาช่วงเวลาบ่าย
ลูกสาวของเธอไปเดินเล่นอยู่ภายในห้างสรรพสินค้า
ได้ถูกนายพิชยุทธ์เข้ามาตีสนิท
พร้อมกับชักชวนให้ทำงานเป็นพริตตี้

ก็ได้บอกให้เดินตามไปคุยที่ห้องน้ำ

แต่เมื่อไปถึงนายพิชยุทธ์ได้กระชากลากถูลูกสาวของตน
เข้าไปในห้องน้ำและบังคับให้ใช้มือสำเร็จความไคร้ให้
และข่มขู่ไม่ให้นำเรื่องนี้ไปบอกใครนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในห้างสรรพสินค้า
ก่อนจะเชิญนายพิชยุทธ์มาสอบสวน
ซึ่งนายพิชยุทธ์ให้การรับสาภาพนะครับว่าก่อเหตุจริง
และทำมาแล้วถึงหกครั้ง
พฤติกรรมเดียวกันแบบที่เล่าให้ฟังนี่แหละฮะ
หลอกว่าจะพาไปเป็นพริตตี้นะครับ
หลอกว่าจะพาเข้าวงการตีสนิทชิดเชื้
แล้วก็พาเดินไปเดินมาปรากฏว่าบอกว่าเดี๋ยวแวะเข้าห้องน้ำหน่อยหนึ่ง
คุยกันมาถึงหน้าห้องน้ำฉุดเข้าห้องน้ำเลยนะครับ
ทำมาแล้ว หก ครั้งกับเหยื่อสาว หก คน
โดยจะเน้นเลือกนักเรียนสาวหน้าตาดีที่มาเดินห้างสรรพสินค้าเพียงลำพังคนเดียว
นี้ตำรวจอยากจะฝากเตือนถึงนักเรียนนักศึกษาสาวให้เพิ่มความระมัดระวังตัว
อย่าหลงเชื่อคนแปลกหน้าที่เข้ามาทำทีทำท่าว่าตีสนิทและชักชวนไปทำงานต่างๆโดยไม่มีผู้ปกครองรับรู้นะครับ
นี้หากผู้เสียหายบรายใดเคยถูกคนร้ายรายนี้ก่อเหตุ
สามารถมาชี้ตัวแล้วก็แจ้งความดำเนินคดีเพิ่มเติมได้ที่สนรัฐนาธิเบศด้วยนะครับ
เพราะว่ามีการเตือนกันเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับ